เมื่อวานนี้มีภาพที่เป็นเหตุการณ์ระทึกเกิดขึ้นที่ บ้านหลังหนึ่งนะครับ ค่ะ
ที่บ้านโป่งรัชบุรีนะฮะ
เด็กหญิงวัยหกขวบครับกำลังจะออกจากบ้านกับคุณแม่
ก็ช่วยคุณแม่ปิดประตูรั้วเป็นประตูเหล็กนะฮะ
แล้วจังหวะนี้แหละฮะโอ้โห คือมันหลุดจากรางเลื่อนอะนะ
แม่ก็ลงมาแล้วก็ช่วยทันพอดีนะจังหวะนั้นนะครับ

ก็รีบเข้ามาช่วยกันนะครับ โชคดีจริงนะครับ
วันนี้เราก็เลยลงพื้นที่ไปดูหน่อยครับ
ก็ไปเจอกับคุณพ่อของน้องวันนี้ก็ลงมือออกเหล็กแล้ว
ซ่อมตัวล็อกประตูที่สนิมเกาะนะฮะก็ทำด้วยตัวเองเลยนะครับ
เพื่อให้มันแข็งแรงมากยิ่งขึ้นแล้วก็ลองเลื่อนเปิดปิดประตูดูนะครับ
ว่าเออตอนนี้มันปลอดภัยแล้วเดี๋ยวภรรยาเดี๋ยวลูกมาปิดประตูเปิดประตู
จะมีอันตรายอีกนะครับคุณพ่อบอกว่าวันเกิดเหตุก็คือเมื่อวานนี้
ตัวเองก็ไม่อยู่บ้านรู้ข่าวนี้ตกใจมากรีบกลับบ้านทันทีเลยมาดูอาการของลูกสาว
โชคดีที่ลูกไม่เป็นอะไรมาก ประตูเหล็กเนี่ยนะมีน้ำหนักประมาณสองร้อยกิโลกรัม
ส่วนใหญ่แล้วผู้ใหญ่ที่บ้านจะเปิดปิดกันเองวันเกิดเหตุภรรยาจะไปส่งลูกสาวเรียนพิเศษ
ขี่จักรยานยนต์ออกจากบ้านนะแล้วก็ยังไม่ทันได้ปิดประตู
ลูกสาวก็เห็นแม่ออกไปแล้วกำลังจอดรถก็เลยอยากช่วยแม่
ก็จะปิดประตูด้วยตัวเอง ปรากฏว่าเกิดเหตุการณ์อย่างที่ท่านเห็นนะครับ
ประตูมันยาวสามเมตรห้าสิบเซนติเมตรหนักสองร้อยกิโลกรัมนะครับ
เราไปเจอพนักงานร้านอาหารที่อยู่ฝั่งตรงข้ามบ้านของน้องกับคุณแม่นะครับ
ที่เขาเห็นเหตุการณ์ได้ยินเสียงดังคล้ายกับรถล้ม
แต่พอดูเห็นเนี่ยโอ้โหประตูเหล็กบ้านตรงข้ามล้มทับเด็กก็เลยรีบไปช่วยเนี่ยนะฮะ
เดี๋ยวฟังเขาหน่อยว่าเหตุการณ์วันนั้นเป็นยังไงนะครับ ตอนที่ว่าเจอน้องคือน้องก็น่าจะเจ็บอยู่ครับร้องไม่ออกเลย น่าจะเจ็บช่วงท้ายทอยครับ แล้วก็ช่วงข้างหลัง เพราะว่าน้องตอนที่ประตูทับอะน้องตัวขดลงไปเลย แล้วก็ประตูทับลงไป ก็ หนักน่าจะหนักอยู่แหละครับ เพราะว่าพี่ผู้หญิงก็ที่ว่าแม่เขาอะครับ ยกก็คนเดียวก็ยังไม่ไหว ผมก็เลยต้องไปช่วพูดได้ ยยก และคิดดูครับว่าประตูใหญ่
ส่วนคุณพ่อของน้องก็ฝากบอกทุกคนเลยนะครับ
ฝากขอบคุณทุกท่านที่เป็นห่วงแล้วก็ฝากขอบคุณไปยังคนที่มาช่วยนะ
ก็ขอบคุณทุกฝ่ายที่เป็นห่วงแล้วก็ขอให้เหตุการณ์ในครั้งนี้ก็เป็นอุทาหรณ์เตือนใจเตือนภัยกับทุกท่านด้วยกันแล้วกัน